มาถึงช่วงวินาทีที่จะชี้ชะตาครอบครัวของน้องไฟล์จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ด้วยความกระตันยูของเธอจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
ไปเป็นเงินสำรองเพื่อพักฟื้นในช่วงที่พ่อและแม่รักษาพยาบาลได้มากน้อยเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
แม่ สูดลมหายใจเข้าลึก

ยายร้องเพลงก่อนสักเพลงหนึ่งไหม

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรก
จากเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
หอแห่งนี้ อยู่ในสถานที่ใดของจังหวัดสุพรรณบุรี

ทวนเลือกตัวเลือกที่สองตลาดเก้าห้อง
ปีซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกข้อนี้นะ ห้าพันบาท

แล้วพ่อรู้ไหมว่าหอนี้เขามีไว้ทำไม

เอ่อทำไมต้องมองมาทางผมด้วยโจร
ภาพนี้นะครับก็คือหอดูโจรแห่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นายบุญรอดเหลียงพาณิชย์หรือเท่าแก่หง
คหบดีแห่งตลาดเก้าห้องได้สร้างขึ้นในปีพศ สองพัน
ใช้สำหรับให้เวรยามสอดส่องดูแลที่นี่
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องไฟล์นะครับ
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
โอกาสยังรอเราอยู่อีกสามข้อ
ดูสิว่าอีกสามข้อนี้จะสามารถคว้าหนึ่งล้านบาท
ไปเป็นทุนต่อลมหายใจได้หรือไม่
แต่ก่อนจะไปถึงหนึ่งล้านบาทมาฟังข้อที่สองก่อน

เรื่องของน้องฝ้ายก่อนก็ได้

ไม่แน่ใจ
ผมขอเป็นเรื่องของแม่ก่อนได้ไหมล่ะครับ
ฟังพ่อไปแล้วมาฟังเรื่องของแม่เลยดีกว่า
เรื่องต่อไปผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องสุนัขครับ
ในพรบป้องกันการทา
รุณกรรมสัตว์และการจัดสวัสดิภาพสัตว์

หากทารุณกรรมสัตว์ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินกี่บาท

แม่แดงเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
หมื่นบาทซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถู

ในพรบป้องกันการทารุณกรรม

การป้องกันการทารุณกรรมสัตว์มาตรา ยี่สิบ

กระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ตอนนี้ครอบครัวของน้องไฟล์จากจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตสองข้อ
หนึ่งหมื่นบาท
ทางแล้วถึงกับเสียน้ำตากันเลยดีใจเหรอลูก

หนึ่งหมื่นบาทกว่าจะได้เงินมาเหนื่อยไหมไฟล์

เอาละครับอีกสองข้อที่เหลือ
ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้เงินแสนและเงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องเพลงลูกทุ่งครับ
ตัวเลือกใดคือชื่อเพลงของฝนธนสุนทร ซิงเกิลปัจจุบันนะครับ

คุณยายหวังนะครับเลือกตัวเลือกที่สอง
ได้ไม่ดีไม่เอาก็ได้

ผิดนะครับ
ตัวเลือกที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวเลือกที่
ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่า
เรียบเรียงโดยพี่ตีนรพลพานทอง

เหมือนกัน ค่ะ เหรอครับ ยายจ๋าไม่เป็นไรเนาะ อย่าเพิ่งใจเสียนะยายนะ
นี่เพิ่งผิดข้อเดียวนะครับข้อเดียวเนี่ยแต่ที่เราเสียดายเท่านั้น
ก็คือไม่ได้ลุ้นเงินล้านเท่านั้นเองนะครับแต่ยังเหลืออีกตั้งหนึ่งข้อ
จะได้ลุ้นเงินแสนกลับบ้านหรือไม่ ขึ้นอยู่กับเฉลยข้อนี้ครับ
เรื่องบ้านของเรา
ข้อสามค่ะ น้องฝ้ายเลือกตอบตัวเลือกที่สาม สองพันสิบสาม
ซึ่งเป็นคำตอบที่ หนึ่งแสนบาทจะได้หรือไม่อยู่กับคำตอบเรื่องนี้
ถูก
ถูก
เลือกเลือกเลือก
เลือกเลือก
หน้าปัดนาฬิกาเขียนว่า Happy New Year ปี สองพันสิบเอ็ด
ตัวเลือกที่หนึ่ง แม่คุ้นๆเหรอฮะ คุ้น จ้า
งั้นสรุปครอบครัวของน้องไฟล์จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
วันนี้มีทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ก็ผิดหวังค่ะ แต่ได้เท่านี้ก็ดีใจแล้ว
ไฟล์ถือว่าเรามาทำโอกาสแล้วเรามาใช้โอกาสกันเต็มที่แล้วนะครับ
ทุกคนพยายามร่วมแรงร่วมใจกันหมดแล้ว
ไฟล์ก็เหมือนกันนะลูกนะพี่เอเป็นกำลังใจให้

เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้หนูจะไปทำอะไรก่อนนะลูก

ให้มันดีขึ้นแต่พ่อระหว่างที่พักพักนะลูก

หนูอาจจะไปใช้จ่ายในช่วงนี้ก็ได้

พ่อแม่ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดี
ของสังคมไทยเราในตอนนี้นะครับ

การเงินบางท่านอาจจะพร้อม

ผมฝากครอบครัวของน้องไฟล์จาก
จังหวัดสุพรรณบุรีไว้ให้ท่านได้พิจารณา
อีกหนึ่งครอบครัวนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับ

สำหรับเรื่องราวในชีวิตวันนี้นะครับ

แต่นี่คือหนึ่งประสบการณ์

ครอบครัวหนึ่งรายการของเราจะเป็น

ที่มีจิตเป็นกุศลช่วยกันปันน้ำใจ

จะเป็นตัวอย่างของความกระตันอยู่ที่
ลูกพึงมีต่อบุพการี

ถ้าท่านมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

ครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

เข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี

ก็ถึงจะได้แค่หนึ่งหมื่นก็